ไฟไหม้รอยัลจอมเทียนรีสอร์ท
โรงแรมหรูริมหาดจอมเทียนจังหวัดชนบุรี
ขณะนั้นมีผู้พักมากกว่า แปดร้อย คน
เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต เก้าสิบเอ็ด ศพ

เหยื่อแต่ละคนต้องเผชิญกับความร้อนของเปลวไฟ
ที่โหมไหม้อย่างไม่ลืมหูลืมตา

หลายคนทนกับความร้อนไม่ไหว

สร้างความตกตะลึงให้กับผู้เห็นเหตุการณ์
เหตุสลดนี้เริ่มขึ้นช่วงสิบนาฬิกา
ที่ผู้พักอาศัยส่วนหนึ่งเข้าพัก

โดยต้นเพลิงเกิดขึ้นที่บริเวณคอฟฟี่ช็อป
ขณะพนักงานกำลังเก็บอุปกรณ์
จากการจัดให้บริการอาหารเช้า

แต่ปิดวาวที่ถังแก๊สไม่สนิท

หนึ่งในพนักงานครัวเริ่มได้กลิ่น
จึงเดินกลับมาดูเพื่อปิดถังแก๊ส

ทำให้แก๊สพุ่งออกมาจากถังปริมาณมาก

ยังมีการอุ่นอาหารอยู่บนเตา

พนักงานพยายามควบคุมเพลิง
แต่เปลวเพลิงยิ่งโหมรุนแรงขึ้นเกิน

จนลุกหลามขึ้นไปยังชั้นสองและสาม

ไฟลุกไหม้ไปถึงชั้นสิบหกของโรงแรม
ขณะเกิดเหตุระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้ไม่ทำงาน
และเป็นช่วงเวลาที่แขกของโรงแรมกำลังพักผ่อน
เมื่อไฟลุกหลามมากขึ้นจึงเริ่มรู้ตัว

เพราะต่างพากันวิ่งหนีตาย
หลายคนเลือกหนีไปทางบันไดหนีไฟเพื่อหาทางรอด
แต่กลับพบว่าบันไดหนีไฟไม่ใช่ทางปลอดภัย
เพราะสถานที่แห่งนี้ถูกปิดตาย
มีสิ่งกีดขวางที่ช่องบันไดอีกมากมาย

ที่เต็มไปด้วยกองเก้าอี้และสิ่งของอื่นๆ

แต่อีกหลายสิบคนได้จบชีวิตตรงจุดนี้

พยายามเปิดหน้าต่างโรงแรมโบกมือขอความช่วยเหลือ
ท่ามกลางเปลวไฟที่กำลังโหมอย่างรุนแรง

และไม่มีอากาศหายใจเพราะกลุ่มควันหนาทึบ
พวกเขาหลายคนได้กระโดดออกมาจากตึก
ดิ่งลงมาเสียชีวิตที่พื้นด้านล่าง
เจ้าหน้าที่ระดมกำลังให้การช่วยเหลือ
นำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงอย่างเร่งด่วน
ขณะพนักงานดับเพลิงเร่งระดมฉีดน้ำ
เพื่อควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัด

เพราะรถดับเพลิงฉีดน้ำได้สูงไม่เกินสิบชั้น
ไม่เพียงเท่านั้นหลังเพลิงสงบ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบว่าอุปกรณ์ท่อน้ำดับเพลิงของโรงแรม
อยู่ในสภาพไม่พร้อมใช้งาน

ระบบดับเพลิงทั้งหมดใช้การไม่ได้
อีกทั้งไม่มีสปริงเกิลดับไฟอัตโนมัติ
จึงทำให้เกิดความสูญเสียเกินกว่าจะคาดคิด

ทำให้หลายฝ่ายเห็นความสำคัญในระบบป้องกันอัคคีภัย

มีการซ้อมแผนเผชิญเหตุอพยพหนีไฟ
ที่สำคัญบันไดหนีไฟ
จะต้องเป็นทางรอดอย่างแท้จริง

เลือนหายไปตามการเวลา
แต่เป็นบาดแผลที่ฝังในจิตใจของครอบครัวเหยื่อ